เดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของแบบ

ถ้าเกิดว่าคุณซื้อของเหล่านี้ให้ผู้หญิงแล้ว

คุณน่ารักจังเลย ดอกไม้ช่อใหญ่

นี่เมียไม่ได้ป่วยไม่ต้องซื้อตะกร้าผลไม้

เจียยุอีสิ่งนี้ว่าใจเลยก็ อาเจ้า

ช่อใหญ่ๆที่เขาชอบโพสต์ลงอย่าง เงี้ย แม่
อันนั้นมันวัยรุ่นแล้ว ถ้าวัยอย่างพวกเรานะ
สิ่งที่คุณผู้ชายให้แล้วนะ โอ้โห ผู้หญิงจะแบบ happy มาก

อันดับ สาม ก็คือเครื่องประดับค่ะ สูงนะ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลย
เครื่องประดับ ทำไมรู้สึกว่าจริงๆเครื่องประดับอะควรจะอยู่อันดับหนึ่งเลยนะ
ไม่อัน เครื่องประดับเนี่ยคือแบบพวกต่างหู แหวนเพชรกำไล เพชรนาฬิกาแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยหรออ๋ อ
คือจริงๆอะผู้ชายไม่ได้ไม่อยากจะซื้อให้หรอก
มันแพง เม็ดเล็กเม็ดใหญ่มันแพงมันอะสมมุติ เรา ชอบแบบนี้เราชอบแบบ แม่ก็ เม็ดเล็กๆก็ได้
อุ้ยเราเห็นว่ามันวิ้งวับ ซื้อมาปรากฏเอามาให้ เออ
ทำไมถึงซื้อเพชรประกบมา มันดูอุ้ยทำไมไม่ซื้อเม็ดเดียว อ่า
ไม่ก็คือแบบซื้อแล้วเราก็ต้องรู้จักไงคุณผู้ชายเวลาซื้อเพชรเนี่ยมันก็ต้องมีแบบ
วิธีการเลือกเพชร ทำยังไงให้ มันเหมาะสม เขา ไม่ได้ ใส่ไงบางทีทางร้านก็อาจจะด้วยงบเท่านี้
ลองเอาแบบนี้ไหมหรือบางทีซื้ออันนี้มาให้ปรากฏไม่ถูกใจแล้วก็จะมี ปัญหาอีกว่าอืม
เดี๋ยวพอวันนี้หยิบใส่ไม่หยิบใส่เดี๋ยวก็ถามเดี๋ยวก็มีปัญหาว่าทำไมเธอไม่ใส่ของ

มันเป็นเครื่องประดับผู้หญิงก็ชอบ
นี่คืออันดับสามนะเครื่องประดับเธอก็ยังไม่ happy นะ

มาที่อันดับสองถ้าเธอรู้สึกว่าอันดับสามยังเบาๆไปค่ะ
อันดับสองเธอฉันว่าเธอไม่ปฏิเสธเพราะเธอก็บ้าอยู่เหมือนกัน

เถียงสิเถียงเถียงถ้าผู้ชายซื้อกระเป๋าให้อะ

กระเป๋าลูกโป่งไม่เคยโดนหลอก

แต่กระเป๋ามันมีค่านะมันเป็นของใช้ที่แบบว่า
เป็นเครื่องประดับได้ใช้ได้จริงถือได้ ทุกวัน ซื้อซ้ำ

เลือกสักยี่ห้อหนึ่งแล้วเอาเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุด

เราอะชอบกระเป๋าแต่นี่จะไม่ซื้อ

โอ้ยแม่หล่อนต้องเลือกของมีค่า

กลัวว่าจะซื้ออะไรก็ไม่ถูกใจ
ให้ของขวัญเป็นเงินไปเลยค่ะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเธอ จริงๆมันควรจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันมันมาแค่ห้าสิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อะเธอวันเกิด ฉันให้เลยเธออยากได้ อะไร ไปซื้อ อ่ายื่นได้อย่าง นี้เลย เออจบ ใส่ ซองเลย อันนี้ก็เถียงไม่ได้ อยากได้
ดอกไม้ก็ไปซื้อดอกไม้ อันนี้ก็ตอบ
โจทย์สุด ว่า เออ เพราะบางทีผู้ชายก็ซื้ออะไรแบบไม่เก่งอะบางที เขาซื้อกระเป๋าแล้วก็รู้สึกว่า เออไปให้เป็นเงินก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะ เพราะว่าเงินก็สามารถเอาไปซื้ออะไรที่เราอยากได้ เออ

ราะอะไรรู้ ปะ เพราะดอกไม้ยังไงก็สวย อันนั้นสวยกว่าดอกไม้อีก สุดท้าย เพราะ ว่าอะไร แต่ถ้าให้เงินปุ๊บเป็นไง ค่ะ

ผู้ชายให้อะมันก็มีคุณค่าทางจิตใจละ

จะเพชรเม็ดเล็กเพชรเม็ดใหญ่มันก็คือคุณค่าทางจิตใจ
กระเป๋าจะเป็นกระเป๋าราคาถูกหรือแบรนด์เนม
มันก็คือสิ่งที่เขาตั้งใจจะซื้อ ให้ คนที่คุณรักสิ่งหนึ่งที่ ผู้ชาย ควรจะให
และพวกเราควรจะให้คือ ให้รักกันอะ คือ
ให้ความรักซึ่งกันและกันให้อภัยกัน

ใช่ถูกต้องบางคนก็มีความคิดนะของ

เขียนมันแสดงถึงความสำคัญของวันนั้น
นั้นๆ ที่ผู้หญิงต้องการว่าถูกต้อง
เรายังเป็นคนที่สำคัญสำหรับคุณอยู่แค่นั้นเอง